ก็ไม่ต้องไปกินสิจะรอทำไมอยู่นะคะ
จะพาไปอีกหนึ่งจังหวัดที่มีของกินอร่อย
เมืองเก่าของเราแต่ก่อนพระนครศรีอยุธยา

ถึงสู่แน่นอนค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะมีร้านอาหารอร่อย
นี่ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวไข่กรุงศรีค่ะ

แล้วก็นี่ค่ะเมนูต้มยำไข่เต่าเจ้าพระยาค่ะ
ไม่ใช่แค่หน้าตาจะน่ารับประทานเท่านั้นนะคะ
แต่เมื่อได้ชิมแล้วคุณจะหลงรักและติดใจแบบสุด
เส้นบะหมี่กลมเหนียวนุ่มกำลังดีค่ะ
โปะมาด้วยไข่ออนเซน
แล้วยังมีกุ้งแม่น้ำอายุทยาแท้
สดมันกุ้งเยิ้ม
แล้วก็มีนี่ค่ะเห็ดตับเต่า
ซึ่งเป็นเห็ดพื้นบ้านของอายุทยาด้วย
เห็ดตับเต่าที่ขึ้นอยู่ตาม

นี่เขาใส่เข้าไปแบบนี้คุณ
เห็นไหมหน้าตามันมันก็สุกแบบอร่อยมาก
แล้วก็เพิ่มความจัดจ้านด้วยซอสต้มยำสูตรพิเศษนะคะ
เรียกว่าครบเครื่องต้มยำสุด

ลาวาทะเลแซ่บกุ้งแม่น้ำ

ชนิดที่เรียกว่ายกทะเลมาเสิร์ฟถึงโต๊ะ
เพราะมีทั้งปลาหมึกสอดไส้กุ้ง
หอยแมลงผู้แล้วก็เนื้อปลาสด
แถมมีไข่ออนเซนอีก
สองลูก โอ้โหไข่สองใบ
บอกเลยว่าถึงจะชามใหญ่เครื่องจะเยอะ
แต่ว่ารสชาติเนี่ยยังกลมกล่อมตรงสูตร
ความเข้มข้นไม่จางหายแน่นอนคุณชนะ
บางคนอาจจะกังวลชามใหญ่แล้วมันจะเจอจังไหม
อันนี้บอกเลยว่าเข้มข้นแน่นอน

ใครกำลังจะเดินทางไปพระนครศรีอยุธยา
หรือว่าผ่านไปผ่านมาแถวนั้นนะคะ
แวะสักหน่อยละกันไปพิสูจน์ความอร่อย
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่ร้านนี้กันได้
ร้านอยู่ในตัวอำเภอเมืองค่ะ
ตั้งอยู่ข้างสนามกีฬากลางจังหวัด
เปิดทุกวันนะคะตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า

หรือคุณผู้ชมจะโทรศัพท์ไปสอบถามก่อนก็ได้

ส่วนใครที่ดูแบบนี้แล้วโอ้โหติดอกติดใจ
อยากจะติดตามต่อดูรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องนะคะ

จะพาเราไปพบกับเรื่องราวความอร่อยปักหมุดกันแถว
บางนาศรีนครินทร์
ไปดูกันเมนูอะไรบ้างนะคะ
เริ่มต้นกันที่สปาเกตตี้คาโบนาร่า
ใส่น้ำเต้าหู้ เป็นแบบคาโบนาร่าใสๆ light ๆ clean clean แน่นอน
แน่นอนค่ะคุณค่ะแล้วก็ยังมีอีกหลายเมนูเส้นและคาวหวาน
ที่เขาหยิบเอาถั่วเหลืองมาสร้างสรรค์เป็นเมนูเด็ด
จากอุเมโมโนคาเฟ่ อุเมโนคาเฟ่นะจ๊ะ แล้วก็ไปลิ้มลองก๋วยเตี๋ยวสายพันธุ์
ไทยสไตล์สากลกับรสชาติต้นตำรับซอสเผ็ดจากดอยตุงค่ะ
โดยเจ้าของร้านเป็นคุณหมอสุดหล่อที่ร้านมีเส้นบ่ายแม่สาย
นี่ดูสิคะหน้าตาน่ารับทานยิ่งนัก
และปิดท้ายกับก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นกระทะร้อน
สุดยอดร้านเส้นที่ขายบนรถตู้

กับร้านเตี๋ยวหมูรถตู้ค่ะ

ร้านนี้แล้วเขาก็บอกเลยนะเวลาเขานำเสนอแต่ละจาน
มันดูมีสีสันแล้วมันดูน่าทานมาก

ใช่ค่ะก็เป็นจุดเด่นที่ทำให้ใครหลายคนแถวนั้นจดจำได้
เพราะว่าการที่ดัดแปลงรถตู้มาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนี่แหละจ้า
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเอามาให้ดูเป็นน้ำจิ้ม
เรียกน้ำย่อยกันซะก่อนว่าน้ำลายไหล
หลังจากที่ดูโอ้โหไทยแลนด์แล้ว
เปิดมาถึง สิบเอ็ด นาฬิกาคุณจะได้เห็นเมนูอะไรบ้าง
โอ้โหแต่ละเมนูนะชวนเรียกน้ำลายมากเลยคุณ

ใครที่ชอบเมนูเส้นนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ
ท้องไส้ผมนี่ปั่นป่วนไปหมดแล้ว